เหตุการณ์นี้ชุนละมุนและตลปัด ผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้ายอุ้มไปอนาจารย์
ระหว่างทางอนาจารย์ไปตลอดเลยนะจากกรุงเทพไปที่ประจวบคิริขันธ์
ผู้ชายเขารู้ผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงส่งพิกัดไปให้ให้ดูว่าอยู่ตรงไหน
ตามมาช่วยตามมาช่วยเสร็จปั๊บคุณผู้ชมที่ว่าตลปัด
ผู้ชายที่ไปช่วยแฟนตัวเองเนี่ยถูกแจ้งข้อหาครับ อ้าว
นี่ชุลมุนก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูตลปัดที่มันกลับตลปัดคุณผู้ชม
แฟนของผู้เสียหายนะครับแล้วก็พลเมืองดี
ตอนนั้นก็รุมทำร้ายในฟลุ๊กกับผู้ก่อเหตุ
นี่แหละครับฉุดผู้หญิงไปที่ห้องเมื่อกี้
คือมาจากกรุงเทพอะ ไปประจวบอะนะครับ
ตั้งแต่สิบสามพฤษภาคมกระทั่งผู้เสียหาย

แล้วก็แฟนกับพลเมืองดีก็ตามไปจับแล้วก็ช่วยไปได้
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าแม่ของในฟลุ๊กคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
ฐานร่วมกันพยายามฆ่ากับตำรวจสภปรานบุรี

แบงค์เล่าบอกว่าพี่มันเริ่มแบบนี้นะเรื่องราวเริ่ม
คือเริ่มมาจากก่อนหน้านี้เนี่ยแบงค์มีปัญหากับฟุ๊กพี่
เรื่องการซื้อขายรถคือฟุ๊กเนี่ยจะซื้อรถจากแบงค์ใช่ไหม
ราคา สามแสนสามหมื่น บาทแล้วก็โอนเงินงวดแรกกันแล้วแสนกว่าบาท
ระหว่างนั้นเนี่ยฟุ๊กเนี่ยฟลุ๊กก็ไปเอารถของในแบงค์เนี่ย
ไปให้เพื่อนขับแล้วปรากฏว่ารถมันพังอะ
แล้วในแบงค์ก็ต้องรับผิดชอบค่าซ่อมรถใช่ไหมล่ะ
แล้วก็โพสต์ด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยมึงเงียบ
เงียบเว้ย จิ้มจมูกไว้หน่อยเหรอ

จริงป่ะเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับที่ทะเลาะกันกระทั่งมาสิบสามพฤษภาคม
ในฟุกเนี่ยบุกไปอู่ซ่อมรถของในแง๊ง

ขึ้นรถจากประจวบคิริขันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คือหนูหาทางหนีไม่ได้เลยเขาจับมือหนูไว้แน่น

เด็กอีกคนก็ยืนประกบอยู่ข้างค่ะ

พอซื้อของเสร็จเขาก็ให้หนูเปลี่ยนมานั่งหน้า
แล้วก็ให้เด็กไปนั่งข้างหลังแต่เขาก็จับมือหนูไว้ตลอด

เอามือหนูไปหอมไปดมแล้วก็เริ่มจับหน้าอก
ก็คือทำอย่างนี้ตลอดทางจนถึงปากน้ำปานเลยค่ะ
นี่แหละระหว่างทางไป
แล้วก็คือสุดท้ายเนี่ยนะทางฝ่ายหญิงส่งพิกัด

แต่ทีนี้ตอนที่ไปช่วยเหลือพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
มันเกิดเหตุการณ์แบบตะลุมบอลกันอย่างที่เห็นคลิปตอนแรกที่เปิดให้ดูอะค่ะ
แต่เรื่องนี้นะมันผ่านมาสองเดือนกว่าแล้ว
จู่แบงค์โดนหมายเรียกจากสพปักน้ำปรานบุรี
โดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับกักขังหน่วงเหนียว
ซึ่งจริงแฟนของแบงค์ที่โดนกระทำ
ตอนนี้เนี่ยทางชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้เนี่ย

จะให้ความช่วยเหลือต่อไปอะแล้วฟลุกล่ะฟลุก
ฟลุ๊กเนี่ยมีรายงานด้วยบอกว่าตำรวจที่สนราชบุรณะออกหมายจับฟลุ๊ก

นี่แล้ว เห็นไหม ต้องไป ตรวจสอบเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ ฟุบนะ
พวกรูปต่างที่โพสต์อยู่ในเฟซบุ๊กหรืออะไรเนี่ย
เบื้องต้นตอนนี้แจ้งไปยังโรงพยาบาลที่รักษาตัวขออายัดตัว
เอาตัวฟลุ๊กเนี่ยมาดำเนินคดีนะคะ
แต่คือก็ให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยนะคุณผู้ชม
ที่อะไรนะ แจ้งข้อหาใช่ไหมแจ้งข้อหาแบงค์ด้วย
เพราะว่าก็ตอนที่ไปเห็นภาพก็คือเข้าไปทำเข้าไปรุมทำร้าย
ตะลุมบอลกันไงเขาก็ดูจากหลักฐานเอานะคุณผู้ชม